เป็นดราม่ามาสองสามวันแล้วนะคะสำหรับกรณีที่พิมพ์ริพายค่ะ
ขนของขวัญชุดใหญ่ตั้งใจทำความดีในวันเด็ก
ปีนี้ก็คือขนของเนี่ยขึ้นไปพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับเด็กชาวดอยที่
ตำบลนาเกียรอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งอยู่ห่างจากอำเภอเมือง
ตัวเมืองเนี่ยกว่าสามร้อยกิโลเมตรนะคะซื้อทั้งทีวีติดตั้งแผงโซล่าเซลล
แล้วก็สร้างแปลงผักให้กับเด็กๆ ตอนแรกเนี่ยคนชื่นชมกันเยอะมากโอ้ยคนทั้ง พิมพ์สร้างภาพหากินจริงๆค่ะ
เพราะว่ามันเป็นอาชีพของพิมพ์ แต่พิมพ์จะสร้างไปในรูปแบบไหน
มันเป็นทางของพิมพ์ที่จะเลือกสร้างแบบไหนคืนสู่สังคม พิมพ์จะสร้างแบบ หรือพิมพ์จะสร้างแบบดี
มันก็อยู่ที่คุณธรรมแล้วก็จริยธรรมในหัวใจของพิมพ์ แล้วคอนเทนต์นี้พิมพ์ยึดหลัก
กตัญญูกับแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนอะ
กูผิดอะไรอะไม่ต้องกลัวไม่ต้องสงสารไม่ต้องให้กำลังใจ
ไม่ต้องเซฟพิมพ์รีพาย
กูทำความดี กูไม่ได้ทำอะไรผิด
วันนี้ขายรายการเดียว ขายรายการเดียวให้โลกโซเชียลแม่งรู้
ว่าพลังโซเชียลแม่งยิ่งใหญ่ขนาดไหน วันนี้ไม่ขายของพร่ำเพรื่อ
ขายรายการเดียว ขายวัดใจแม่งไปเลย ขายทำคอนเทนต์
ทำบุญนั่งถึงตุรกีไปเลย แม่งทำบุญแผ่นดินเกิด
ไม่มีข้อคอรหากูทำบุญโปรตุเกสไปเลย ท่านใดที่บอกว่า
พิมลี่มึงทำดีต่อไปกูทำดีต่ออยู่แล้ว นะคะ
กูทำดีต่ออยู่แล้วกูขายของ แบ่งเงินบริจาค
กูทำมานานมากแล้วแล้วกูจะทำต่อกูทำกูจนกูตายอะ
กูจะทำบุญจนกูตายมึงฟังไว้ให้ดีนะ
ใครที่รู้สึกว่ากูทำบุญแล้วมึงอยู่ไม่ได้อะ
กูจะทำจนกูตาย มึงจะอยู่กับกูก็ได้นะ
จนใครจะตายไปข้างนึงอะ เค เค ขายของหาตังค์
คือหลายคนรู้จักพิมพ์ริพายเป็นอย่างดีแต่หลายคนอาจจะไม่แน่ใจว่าผู้หญิงคนนี้ที่อยู่เธอคือใคร
ทำไมอยู่เธอมาวีนแตกแบบนี้คือพิมพิพายเนี่ยเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์
ดังมาประมาณสักสองปีได้แล้วมั้งจากรูปแบบวิธีการขายของแบบแบบนี้
เขาบอกว่าเป็นแม่ค้าแบบฝีปากกล้าปากจัดอะไรอย่างนี้มีรูปแบบเป็นของตัวเองแล้วก็จะมีเสียงกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งกิ้งเนี่ย
อันเนี้ยดังมาจากพิมพ์ริพายเลยนะ ก็คือเป็นสายแบบห้าวๆตรงตรง สไตล์เธอก็ประมาณอย่างนี้
จะว่าหยาบก็หยาบอะพูดอย่างนี้เลยละกัน เพราะฉะนั้นเมื่อวานออกมาไลฟ์เพื่อจะชี้แจงประเด็นดราม่าหรือว่าจะพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
ที่เอาของไปให้เด็กวันเด็กเนี่ยก็เลยออกมาสไตล์อย่างนี้ ใช่ค่ะก็เป็นสไตล์ของเธอนะคะ
คนที่คุ้นเคยก็จะรู้ว่าก็นี่แหละพิมพ์ริพายซึ่งดราม่าเรื่องนี้ทำให้แฮชแท็กพิมพ์ริพาย
เนี่ยขึ้นเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งยอดรีทวิตเนี่ยสามแสนครั้งนะคะ สรุปประเด็นดราม่าที่มันเกิดขึ้นเอาแบบต้นจนจบง่ายๆให้คุณผู้ชมที่ไม่ได้ตามเข้าใจนะ เรื่องของเรื่องคือพิมรี่พายคนเนี้ยแม่ค้าออนไลน์และ
เบอร์เนี่ยนะเขาปล่อยคลิปที่มันเป็นไวรัลชื่อว่าหมู่บ้านที่เด็กๆไม่มีความฝันก็เป็นคลิปที่เขาขึ้นไปเอาของเอาที

พอคลิปกลายเป็นไวรัลนะคะชื่อพิมพ์ริพายก็ติดเทรนด์การค้นหา
แล้วก็เทรนด์ทวิตเตอร์ชาวเน็ตส่วนหนึ่งไปค้นเจอบอกว่า
ก่อนหน้านี้มีทีมงานอาสาสมัครลงพื้นที่หมู่บ้านเดียวกันที่พิมพ์ริพายไป
แล้วก็เอาโซลาเซลไปติดตั้งเนี่ย ไปเรียรายเงินบริจาค
คนที่มีความสนใจบริจาคกันไป สองแสนเก้าหมื่น บาท
เงินจำนวนนั้นก็เอาไปจัดซื้อแผงโซลาเซลล์ที่มีค่าใช้จ่าย สองแสนเก้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบ บาท

แต่เพราะว่าโครงการมาสำเร็จจริงก็ตอนที่พิมพ์ริพายไปจัดกิจกรรมวันเด็ก
ซึ่งวีดีโอเบื้องต้นเนี่ยพิมพ์ริพายเล่าว่าจะเอาแค่อาหารแห้งเสื้อผ้าสิ่งของจำเป็นขึ้นไปให้
หนึ่งในทีมอาสาสมัครบอกว่าเงินบริจาคนั้นน่ะที่ให้ไปเนี่ย
สำหรับจัดซื้อแผงโซล่าเซลล์ครูเจดซึ่งเป็นครูใหญ่ที่โรงเรียนประจำหมู่บ้าน
ก็บอกว่าเอาไปใช้ส่วนอื่นที่จำเป็นมากกว่า
พิมพ์ริพายบริจาคเงินให้อีกห้าแสนห้าก็เลยเอามาโปะในส่วนที่ใช้ไป
ก็เลยทำให้โครงการสำเร็จได้แต่ดราม่าไม่จบเพราะมีคนเอาไปโยงเรื่องการเมือง
สุดท้ายพิมพ์ริพายก็เลยต้องออกมาไลฟ์ที่คุณผู้ชมได้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ทางด้านกศนอมก๋อยเองก็ร่อนจดหมายประกาศเก้ามกราคมห้ามสามข้อเลยคือหนึ่ง
ห้ามโพสต์ขอรับบริจาคผ่านโซเชียล
ห้ามตอบโต้หรือแสดงความคิดเห็นในแง่ลบผ่านโซเชียล
ห้ามรับบริจาคของทุกประเภทจากหน่วยงานภาคีหรือเครือข่ายอื่น
พอออกประกาศแบบนี้มาคนก็วิภาควิจารณ์กันเยอะนะคะ
ล่าสุดค่ะ ดรกนกวรรณวิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการยืนยันนะคะว่า

โรงเรียนในถิ่นธุรกันดารสามารถโพสต์ขอรับบริจาคได้ถ้าขาดแคลน
และขอบคุณประชาชนที่มีใจเอื้อเฟื้อในการให้ความช่วยเหลือด้วย
แล้วก็มีนางวิลัยลักษณ์สุขสายผู้อำนวยการกศนอมก๋อยลงนามคำสั่งนะคะ
ยกเลิกประกาศไอ้ที่ว่าข้อห้ามสามข้ออันนั้นเพื่อจะได้เข้าใจตรงกันค่ะ
อย่างที่บอกนะคะว่าพิมพ์ริพายเนี่ยเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่มี character เป็นเอกลักษณ์
แล้วก็ผันตัวมาทำธุรกิจขายเครื่องสำอางแล้วก็เปิดเพจพิมพ์รีพายขายทุกอย่าง
เดี๋ยวลองให้ดูหน่อยว่าลีลาการขายของเธอมันเป็นแบบไหน
ทำไมเธอถึงได้ถูกใจชาวเน็ตแล้วก็โด่งดังขึ้นมา
นี่ค่ะล่าสุดมีผลการร้องเพลงด้วยนะ
คือเป็นคนที่แบบขายไปด่าลูกค้าไป
ลูกค้าบางคนก็ชอบบางทีเข้าไปเพื่ออยากให้พิมพ์ริพายด่า

และล่าสุดนะคะมีผลงานการร้องเพลงเป็นของตัวเองด้วยนะ
ใส่มา ด่ากันไปก็ไม่แค่นะคะ คนอย่างฉันไม่แค่คิดโซโซ fierce แบบกูให้ชูมือขึ้นฟ้า แค่เบอร์ไรก็มันน่ามันโนแรงแบบฉันไม่ชีวิต
ชีวาแก้วขึ้นมาช่วยแบงค์พันประโบกด่ามาได้ก็แรงๆนะคะ
เขาบอกว่าเพลงนี้ปล่อยออกมาปุ๊บนู่นเลยค่ะ

ขายสินค้าเครื่องสำอางก็ขายอาหารอะไรอย่างนี้ก็คือมีหมดนะคะ
อ่าก็ส่วนประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นเธอก็ชี้แจงไปเรียบร้อยแล้วนะ
ชัดเจนนะคะว่าอย่าเอาไปโยงเธอจะทำอะไรก็เรื่องของเธอ
เธอก็ตั้งใจทำของเธอเจตนาเธอดีเธอว่าอย่างนั้น